เพื่อที่จะเลี้ยวรถกลับทีนี้ก็เลยทำให้รถบรรทุกที่ขับสวนทางมาพุ่งชนอย่างจัง
แต่ยังเคราะห์ดีมากเพราะว่าคนขับรถเก่งนั้นบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ
ติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้จากรายงานเลยค่ะ กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะชนท้ายรถเก๋งสีขาวที่ชะลอหยุดกลางถนน แล้วถูกรถพ่วงที่ขับ
สวนมาพุ่งชนอย่างจัง อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายเชียงคำเทิง
ในพื้นที่บ้านแดนเมืองหมู่เจ็ดตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
ทำให้ด้านหน้ารถเก๋งสีขาวพังยับเยินรถกระบะเสียหลักตกข้างทาง
ส่วนรถพ่วงด้านหน้าได้รับความเสียหายเพราะดีที่คนขับรถกระบะและรถเก๋ง
ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรี
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะพุ่งชนกับรถดูดสิ่งปฏิกูล
กลางสี่แยกบ้านจำปีถนนสายหนองวันเปรียง วัดทับกระดาน
ตำบลบ่อสุวรรณอำเภอสองพี่น้องทำให้รถทั้งสองคันหมุนคว้างไปชน
กับต้นไม้ข้างทางก่อนเกิดเหตุรถดูดสิ่งปฏิกูลขับมาจาก
บ้านหนองวันเปรียงมุ่งหน้าบ้านทับกระดานส่วนรถกระบะขับมุ่งหน้า
จังหวัดกาญจนบุรีก่อนจะพุ่งชนรถดูดสิ่งปฏิกูลอย่างจัง
ทำให้คนขับและผู้โดยสารจากรถทั้งสองคันได้รับบาดเจ็บสี่คน
ที่จังหวัดบุรีรำเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถสิบล้อ
บนถนนสายนางรองลำปลายมาตรบริเวณบ้านน้องเสม็ดตะบนนางรอง
ทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ รถจักรยานยนต์พังเสียหายล้มคว่ำ
อยู่บริเวณท้ายรถสิบล้อขวดเหล้าแตกกระจายเกลื่อนถนน
คนขับขี่รถจักรยานยนต์นอนแน่นิ่งในสภาพเลือดอาบตามใบหน้า
ผู้บาดเจ็บบอกว่าหลังเลิกงานไปดื่มเหล้ากับเพื่อนที่บ้าน
ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านที่อำเภอชำนิ แต่พอมาถึงที่เกิดเหตุรถเสียหลักชนท้ายรถสิบล้อ

ส่วนที่จังหวัดปทุมธานีเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักปีนเกาะกลางถนนรังสิตนครนายก
ในพื้นที่ตะบนบึงสนั่นอำเภอธัญบุรีล้อรถฝั่งคนขับตะแคงข้างอยู่บนเกาะกลางถนน
ก่อนเกิดเหตุรถเก๋งคันนี้ขับมาจากธัญบุรีและกำลังเลี้ยวกลับรถ
แต่จู่มีรถบรรทุกขับเบียดรถเก๋งคันดังกล่าวทำให้คนขับตกใจเหยียบคันเร่ง
จนทำให้รถปีนขึ้นไปบนเกาะกลางถนนเพราะดีที่คนขับไม่ได้รับบาดเจ็บ
ปิดท้ายที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักชนเสาไฟฟ้าเกาะกลางถนนสุขุมวิท
ช่วงหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ในพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบ
ทำให้คนขับขี่เป็นชายอายุ ยี่สิบสาม ปีศีรษะกระแทกเสาไฟฟ้าได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก่อนจะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนหญิงสาวที่ซ้อนมาด้วยได้รับบาดเจ็บ
จากการสอบปากคำหญิงสาวที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยทราบว่ากำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุผู้เสียชีวิตน่าจะมีอาการหลับใน
จึงเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าจนเสียชีวิต